นั่นดิ ก็ไปหลอกคนอื่นให้มาร่วมแบบ

เซิร์ฟเวอร์พื้นที่เก็บไฟล์ออนไลน์แบบนี้

แล้วจะ ไปหลอกยังไงไม่เข้าใจ ใช่ไหม
สามร้อย ล้านบาท มีล้าน บาท ฮะ เฮ้ยหลอกยัง มีล้านเข้าไปด้วย โอ้โห
ไง ก็นั่นน่ะสิหลอกยังไง

โดนเรื่องอะไรบ้าง ช่อโกร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
จับกลุ่มคาสถานปฏิบัติธรรมเลยที่ปากช่องของโคราชนะคะ
เพราะอะไรตำรวจได้รับการร้องเรียนนะ
ผู้เสียหายคิดดูสิมีเป็น สามพัน กว่าราย
ร่วมกันหลอกลวง ชวนให้เข้าร่วมการลงทุนอืม
มันคือพื้นที่เก็บไฟล์ออนไลน์
เก็บข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ในโลกออนไลน์นี่แหละนะคะ
ทีนี้มีการเสนอผลตอบแทนให้กับผู้ร่วมลงทุนอัตรา
สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมของสถาบันการเงิน

บางคนก็จะบอกว่าเหมือนแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า
ทีนี้พอคนเห็นว่าเฮ้ยผลตอบแทนดี
เอาลงเงินไปอ้าวก็มีคนหลงเชื่อค่ะ

ก็เอาเงินมาลงทุนกับบริษัทนี้แหละ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราเห็นข่าวเลย
คือลงเงินไปแล้วแต่มันจ่ายผลตอบแทนไม่ได้
บริษัทจ่ายให้ไม่ได้ทีนี้มันก็เกิดความเสียหายสิคะ
มีผู้เสียหายไปแจ้งความกับกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย

แล้วเนี่ยสองพันแปดร้อย กว่ารายนะ
มูลค่าความเสียหายมันเป็นหลักพันล้าน
นายสุภสรรด้วงชนะเป็นกรรมการบริษัท
แล้วก็ประสานกับปปงติดตามทรัพย์สินของผู้ต้องหา
จะได้เอาทรัพย์สินนั้นมาเยียวยาให้กับผู้เสียหาย
แล้วก็ยังมีคนหลบหนีก็คือนางพัฒนาเป็นแม่ของนายสุภสรร
ทีนี้ตำรวจก็สืบข้อมูลจนรู้ว่าอ๋อ
นางพัฒนามาบวชชีมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมที่โคราช
แล้วก็มีอดีตสามีเนี่ยบวชพระอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมเดียวกัน
ทีนี้ก็เลยตามไปแล้วก็รวบตัวได้
อันนี้คือตอนที่ไปอ่านข้อหาให้ฟังนะคะ
โดยตัวของนางพัฒนาเนี่ยก็ปฏิเสธค่ะ
บอกว่า เดิมทีเป็นอาจารย์สอนนักเรียนอยู่
พอเกษียณปั๊บลูกชายก็เลยเอาชื่อ
เอาชื่อไปเป็นกรรมการบริษัทเฉย
ฉันไม่รู้เลยว่าบริษัทลูกชายอะไปทำอะไรบ้าง ทีนี้พอบริษัทลูกชายเนี่ยไม่สามารถนำเงินมาจ่ายผลตอบแทนได้มันก็เลยกลายเป็นเรื่อง อันนี้คือแม่ปฏิเสธนะตำรวจก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.แม่ทะที่ลำปาง